ข่าวแรกนี้เราให้คุณผู้ชมดูก่อน
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โวยวายถึงโรงพยาบาลเลย
บอกโรงพยาบาลทำให้ครอบครัวของเขาต้องกักตัว

สุดท้ายเงินไม่มีมันลำบากขนาดไหน
สาเหตุที่ครอบครัวของเขาต้องถูกกักตัวเกิดจากอะไร
เอาฟังเขาตอนไปโวยวายที่โรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าผู้ชายคนใส่เสื้อสีเหลืองได้ออกมา
โอ้โห ต่อว่าตำหนิโรงพยาบาลนะ

คือพ่อตาของเขามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ด้วยโรคทั่วไปโรคชะลานี่แหละครับ
แต่ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย
รับคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยโควิด
เข้ามารักษาอยู่ในห้องเดียวกับผู้ป่วยทั่วไป
ซึ่งพ่อตาของเขาก็อยู่ในห้องนั้น
และอีกอย่างตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้
ก็คือลูกสาวของผู้ป่วยนะที่มารับการรักษาเนี่ย

พอมาเยี่ยมพ่อแล้วฮะทีนี้ครับข่าวลือกันให้สะพัดเลย
ว่าโรงพยาบาลมีการนำตัวผู้ป่วยโควิด
ปะปนกับผู้ป่วยทั่วไป
และทีนี้ทำให้ภรรยาของเขาก็ถูกจ้องถูกมอง

และตามด้วยตัวเขาเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะฮะ
เขามีอาชีพค้าขายตามตลาด
นัดทีนี้โดนสั่งให้กักตัว

จะเอาเงินที่ไหนในการเลี้ยงครอบครัว
ใช่เพราะปกติคือเธอขายอาหาร
วันหนึ่งสี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทที่เป็นรายได้เอามันแตก เลยเนาะ
ทีนี้เขาต้องโดนกักตัวแปลว่าไปขายอาหารไม่ได้
เงินสี่ห้าร้อยต่อวันมีค่านะ
แล้วตัวเขาเองกับภรรยาตอนนี้ต้องกักตัว

เขาบอกแบบนี้ถือว่าเป็นความบกพร่องของโรงพยาบาล
คือเขามาร้องเรียนแบบนี้ที่โรงพยาบาลนะ
แต่ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสกลนครแห่งนี้

บอกว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้มาร้องเรียน
ไม่ได้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้
ซึ่งนางเทพีเสามนตรีนักวิชาการสาธารณสุข
ชำนาญการเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เนี่ย
มาร้องเรียนให้โรงพยาบาลสกลนครออกมารับผิดชอบ

ทางนักวิชาการสาธารณสุขออกมาชี้ให้ดูเลย
บอกว่าผู้ช่วยมาตรงนี้แหละมาโวยวายตรงนี้

แต่มีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องไว้
แล้วก็อยากให้โรงพยาบาลรับผิดชอบเยียวยาครอบครัวของเขา
เพราะว่าภรรยาเป็นหนึ่งในคนที่มาเยี่ยมผู้ป่วย
ที่พักรวมอยู่กับห้องของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ถูกสั่งกักตัวกันทั้งครอบครัวเลย

แถมยังถูกชาวบ้านรังเกียจเดียดฉัน
เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นครอบครัวที่ติดเชื้อ
ทำให้เกิดผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของคุณเทพีเนี่ย
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการของโรงพยาบาลเนี่ย
บอกว่ารับปากนะจะนำข้อร้องเรียน
รายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะฮะ
ส่วนการเยียวยาก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บังคับบัญชาตัดสินว่า
จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวเมื่อเช้าเราไปสัมภาษณ์
ในส่วนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตอนนี้โอ้โห
เหมือนต้องไปอยู่ตามเถียงนาเลยแหละ

แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ่นว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนี้ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ก็มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิดสิบเก้า

บอกว่าพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นแคมป์คนงานต่างด้าว
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงเท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ

กลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ของฉะเชิงเซาอีกแล้วนะฮะ

ที่เหลือเป็นชาวต่างด้าว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม
ของฉะเชิงเซาที่รายงานให้สบคได้รับทราบเนี่ย
พุ่งสูงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า ราย
สะสมรวมในจังหวัดเนี่ยนะฮะ สี่พันสี่ร้อยสิบสอง รายนะครับ
โดยแคมป์คนงานดังกล่าวเป็นของบริษัทรีไซเคิลเจ็ดแห่ง
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคาม
ซึ่งจริงมีคนงานทั้งหมดเกือบห้าร้อยคน
ตรวจไปแล้วสองร้อยแปดคนนะครับ
ก็พบว่าติดเชื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เร่งตรวจที่เหลืออีกเกือบ สามร้อย คน
ไม่รู้นะในจำนวนสามร้อยคนจะติดกันอีกกี่คน

กี่ร้อยคนยังไม่แน่ชัดผลยังไม่ออกมานะฮะ
และตอนนี้มีการสั่งปิดแคมป์ทันทีนะครับ
มีตำรวจและฝ่ายปกครองคอยเฝ้าระวัง
ป้องกันการหลบหนีออกมาจากแคมป์ด้วยนะฮะ
ทางด้านของนายอำเภอพนมสารคามนะ

ก็คือในอำเภอปินทิราเก่งการพาณิชย์
บอกว่าตอนนี้ตั้งวอรูมที่วัดหนองเสือ
แล้วก็เจ้าของบ้านเช่าที่แรงงานพักอาศัย

เพื่อเป็นการวางมาตรการในการควบคุมโรค
ไม่ให้มันแพร่ระบาดเข้าไปในพื้นที่ข้างเคียง
และที่สำคัญเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
อันนี้ห่วงมากนะครับส่วนผู้ติดเชื้อคนไทยรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์
แล้วก็คนงานต่างด้าวรักษาตัวในแคมป์ที่ตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม
ก็จะมีทีมแพทย์โรงพยาบาลพนมสารคามดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
แล้วก็ให้ผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของบ้านเช่า
จัดส่งอาหารแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
ให้กับคนงานในขณะกักตัวด้วยนะฮะ
กลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ของฉะเชิงเซาเขานะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงโรงพยาบาลสนามกันหน่อยละกันค่ะ

เพราะว่านอกจากต้องดูแลสุขภาพของผู้ป่วย
ที่ตอนนี้อาจจะยังเป็นสีเขียวอยู่ถูกไหม
ต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่
แล้วมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยนะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
เรื่องนี้เป็นเรื่องประทับใจแอบอมยิ้มได้เล็กค่ะ

ทีมงานพยาบาลเขาร่วมกันอวยพรวันเกิด

เมื่อวานนี้อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ

จริงมันเริ่มตั้งแต่ห้องข้างบนนะ

พูดผ่านไมค์ไปวันนี้เป็นวันเกิดของคุณคนนี้นะฮะ

เพื่อให้พวกเราชื่นฉ่ำใจกันนะครับ

ว่าขอบคุณที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่

รวมถึงมีน้ำใจมาถึงบุคลากรด้วย

ผู้ป่วยโควิดวันนี้และเป็นเจ้าของวันเกิดเนี่ย
เขาก็เหมือนสั่งให้ครอบครัวเนี่ย
สั่งอาหารอะไรมาเลี้ยงคนอื่นด้วย
มันก็เลยเป็นการแบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็น่ารักมากอยู่ข้างบนก็ลุ้นกัน
ไม่ได้ลงไปมอบเค้กให้ตัวเองด้วยตัวเอง
แล้วก็ตอนอวยพรเนี่ยนะคะเขาก็อวยพรบอกว่า
ขอให้คุณผู้ป่วยคนนี้หายป่วยจากโควิดเร็ว
เราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักที่เกิดขึ้น

เจ้าของวันเกิดเองเนี่ยนะคะน้ำตาซึมเลย

แล้วก็มุมด้านบนจากห้องกระจายเสียงที่พูดผ่านไมค์แบบนี้เนี่ยนะคะ
น่ารักนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ในยามที่ตึงเครียดนะ
หลายคนเห็นมุมของแพทย์พยาบาลที่แบบค่อนข้างจะเครียดนะฮะ
คนป่วยคนที่ถูกกักตัวค่อนข้างจะเครียด
แต่คราวนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ